พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ
เรื่องนี้ผู้เสียหายเป็นถึงรองนายกเทศมนตรีตำบลหาดทนงจังหวัดอุทัยธานีนะคะ
เธอไปซื้อตึกแถวราคาสามล้านห้าแสนบาท
ซื้อตึกแถวมาแต่ว่าตึกแถวนี้
เจ้าของเขาบอกว่าเขาให้อดีตภรรยาเปิดร้านขายกาแฟอยู่
ผู้ซื้อก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเปิดร้านขายกาแฟไปต่อ
อีกสองเดือนไม่ต้องเสียค่าเช่าด้วยเขาซื้อกันตั้งแต่เดือนกันยายน
ก็สองเดือนนี้ให้ขายไปไม่เก็บเงินไม่คิดเงินค่าเช่า
สุดท้ายเนี่ยผู้ซื้อเขาบอกว่ามีคนบอกว่าเนี่ยเจ้าของเดิมเขาย้ายออกไปแล้ว
ก็เลยกลับเข้าไปดูตึกแถวเพื่อที่ตัวเองจะได้ย้ายเข้าไป
ปรากฏว่าพอกลับเข้าไปดูมันเป็นสภาพแบบนี้
เหมือนกับว่าคนอยู่เดิมที่เขาเปิดร้านขายกาแฟ
ไม่พอใจอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้เอากาแฟสาดตามกำแพง
แล้วก็เนี่ยทำลายข้าวของในตึกแถวนี้จนมันเละพังเสียหายไปหมดอะ
ทั้งที่ผู้ซื้อเขาบอกว่าเขาตกลงซื้อตึกแถวนี้
เพราะว่าเขาไปดูข้างในแล้วมันสวย
เขาตกแต่งไว้สวยงามดูดีเลยตัดสินใจซื้อ
แต่พอเนี่ยพอเข้าไปมันเป็นแบบนี้ค่ะ
สาดไว้ตามฝ้าตามกำแพงเจาะฝ้าเพดานจนเละไปหมดนะคะ
ทิ้งทวนก่อนไป ใช่ไงนี่เป็นสภาพนะคะ
ตึกแถวนี้อยู่ที่บขศอุทัยธานี
ซื้อมาตั้งสามล้านห้าแสนบาทนะคะเขาซื้อต่อมาจากเจ้าของเดิม
เงื่อนไขก็คือบ้านที่ซื้อต้องพร้อมอยู่นะ

เข้าของเครื่องใช้อย่างอื่นเอาออกไปได้ตามปกติ
นี่เป็นเงื่อนไขที่เขาซื้อแต่ยังไม่ทันจะเข้าไปอยู่เลยค่ะ
เนี่ยสภาพอย่างที่เห็นเนี่ย
คนที่เป็นเจ้าของตึกใหม่เขาบอกอึ้งมากเลยนะ

เขาบอกเข้าไปเห็นแล้วตกใจมาก ครับ
ไม่คิดว่าต้องมาเจออะไรแบบนี้
เธอก็เลยบอกว่าไปร้องกับทางประธานสื่อมวลชน
อุทัยธานีแล้วก็นักข่าวเลยนะว่า

เจ้าของเดิมเนี่ยนะคะชื่อว่านายสมบัติ

แต่เจ้าของเดิมที่ชื่อว่านายสมบัติเนี่ย
ให้ภรรยาที่ชื่อว่านางสมนึกหรือเจ๊บุตร
เปิดร้านขายกาแฟ สองสาม ปีมาแล้ว
แต่ว่านายสมบัติกับเจ๊บุตรเนี่ยเขาเลิกกัน
นายสมบัติย้ายไปอยู่บ้านอีกหลังหนึ่ง
แต่ว่าตึกแถวนี้นายสมบัติก็ให้อดีตภรรยาเจ๊บุตรเนี่ย
ก็ขายกาแฟไปก่อนก็ขายกาแฟอยู่คนเดียว
ต้นปีที่ผ่านมาค่ะนายสมบัติเขาบอกว่าผ่อนไม่ไหว
ก็ไปคุยกับอดีตภรรยาแล้วก็มาคุยกับคนซื้อว่า
เอออยากขายไปคุยกับอดีตภรรยาบอกว่าจะขาย
แล้วก็มาบอกคนซื้อว่าเออเนี่ยจะขายนะสนใจไหม
นางสาวมราที่เป็นรองนายกเทศมนตรีเขาเลยบอกว่า
สนใจนะแต่ก็ต้องไปคุยกับอดีตภรรยาให้รู้เรื่องก่อนนะ
เพราะเห็นทุกวันนี้ยังขายกาแฟอยู่เลย
จนสุดท้ายเดือนกันยายนนายสมบัติบอกว่า
คุยกับอดีตภรรยาเรียบร้อยตกลงขายสามล้านห้าแสนบาท
นางสาวมราก็ตัดสินใจซื้อมาทำเรื่องซื้อขายกันสิบสองกันยายน
แต่เขาก็ยอมให้อดีตภรรยาของนายสมบัติเนี่ย
ขายกาแฟต่อไปอีกสองเดือนไม่คิดค่าเช่าด้วยซ้ำเนี่ย

จากนั้นก็ค่อยย้ายออกกันแล้วกันเดี๋ยวเธอค่อยมาปรับปรุงตึก

หลังจากที่ทำสัญญาเสร็จแล้วก็บอกกับคุณสมบัติสามีเขานะคะ
บอกว่าเอางี้กันให้ให้ภรรยาคุณสามารถอยู่ต่อได้อีกสองเดือนคือ
ตั้งแต่กันยายนถึง สามสิบเอ็ด ตุลา
เพราะว่าเพื่อจะให้เขาได้มีโอกาสได้ไปหาที่อยู่ใหม่
ให้อยู่ฟรีโดยไม่คิดค่าเช่าแม้แต่บาทเดียว
ค่ะหลังจากพอครบ ถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลา
เราก็สงสัยว่าทำไมคุณคุณบุตรเนี่ยคะ
ทำไมไม่ออกจากบ้านไปสักที
ก็เลยไปถามเขาบอกว่าอ้าวบุตรสิบบาทเขาไม่ได้บอกเหรอ
เขาก็ตะโกนบอกว่า ตะโกนเสียงดังเลยนะคะ
ไม่เคยมีใครบอกเขาบอกเอางี้แล้วกันถ้าไม่รู้ก็ เดี๋ยว

คนซื้อนี่เขาก็เคยมาคงเคยมากิน
จะชอบใจว่าโอ้ร้าน ตกแต่งสวย

เพราะว่าเห็นว่าภายในบ้านมันสวยจริงถูกใจนะคะ
ก็ไม่คาดคิดว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น

ก็เขาก็ถือว่าเขาเป็นเจ้าของตึกแล้วถูกไหม

แล้วเห็นว่ามีคนกำลังขนของออกก็เลยเข้าใจว่า
อดีตภรรยาคงจะย้ายออกไปแล้วอดีตภรรยาของเจ้าของ
ที่เขาขายร้านกระโฟงกาแฟอะไรอยู่เนี่ยน่าจะย้ายออกไปแล้ว
แต่พอเดินเข้าไปดูก็แทบเป็นลมอย่างที่บอกว่าสภาพมันเหมือนกับ
ละโลกที่เห็นก่อนซื้อค่ะ
ลักษณะก็คือเหมือนกับมีการเอากาแฟไปสาดใส่ฝ้า
ผนังปูนฝ้าเพดานก็มีรอยถูกไม้กระทุ้ง
จนเป็นรูพังเสียหายหลายจุดเลย
ไดขึ้นลงก็เหมือนกับมีคนเอามีดไปฟัน
จนเสียหายหมดเลยทุกขั้นเลยนะคะ
แล้วก็เอาสีขาวไปละเลงทั่ว
ตั้งแต่ชั้นแรกขึ้นไปถึงชั้นสามเนี่ยเป็นแบบนี้
มีร่องรอยแบบแกะกระเบื้องออกไปเลย

บอกว่าถ้าต้องซ่อมใหม่หมดทั้งหลังเนี่ยเป็นแสนนะ
เป็นบ้านที่สวยค่ะเขา
เขาตกแต่งไว้ดีมากนะสวยงามน่าอยู่
คือตัดสินใจซื้อโดยที่ไม่ต้องมาดูบ้านอีกเลย
ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อเพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะเคยเห็นแล้วตอน
มันไม่เหมือนกันมันคนละเรื่องกับที่ตกลงไว้
บอกว่าตอนตอนที่พี่ตกลงซื้อทำสัญญาบอกว่า
ขอให้บ้านอยู่ในสภาพพร้อมอยู่
ทุกอย่างเฟอร์นิเจอร์อะไรคุณเอาไปได้
แต่โครงสร้างของบ้านคุณต้องอยู่ในสภาพเรียบร้อยทั้งหมด
มันคนละโลกเลยอะคนละเรื่องกันเลย
ล้านห้ามันเป็นอย่างนี้เหรอ แบบเข่าอ่อนนะพี่วันนั้นน่ะแล้วก็เหมือนแบบ มัน

คือเจอหน้าใครเนี่ยเจอไอ้เจ้าคนที่มาขนของ
พี่ยังด่าเลยทั้งที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้อง

ส่วนเจ้าของร้านอาหารตามสั่งที่ตึกแถวเขาอยู่ติดกันเลยเนี่ยนะคะ
คนนี้ค่ะเจ๊กรอบเขาบอกว่าตัวเองก็เป็นเพื่อนบ้านกับเจ๊บุตรนะคะ
คนก่อเหตุเขารู้จักกันมาเป็นสิบปีแล้ว
บุตรหรือนางสมนึกคนนี้จริงแล้วก่อนหน้านี้ก็นิสัยดีนะคะ
ก็ทำขนมมาฝากขายบ่อยเพราะว่าทำขนมเก่งฝีมือดี
แต่พักหลังเนี่ยเจ๊บุตรคนนี้เปลี่ยนไป
ดีคุ้มร้ายบางวันอยู่ดีก็มาตะโกนด่าตะโกนด่าข้ามบ้านไปเลยค่ะ
แต่เธอก็ไม่รู้ว่าด่าใครเธอเองก็ไม่คิดว่าเจ๊บุตรจะมาก่อเหตุแบบนี้นะคะ
ไม่เคยคิดเลยว่าเป็นคนแบบนี้
ก็บางครั้งก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดีแต่บางครั้งเขาก็ไม่ยิ้ม
ไม่รู้ว่าเขาอารมณ์ไหน คิดว่าคุ้มดีคุ้มร้ายนะบางครั้งอะ
บางครั้งเคยนอนอยู่คนเดียวอยู่ตอนกลางวันนะ
อยู่เขาก็โวยวายโวยวายไม่รู้ว่าทำอะไร
ฝาผนังติดกันนอนอยู่ ก็ไม่รู้ก็ทำอะไร
ส่งเสียงด่าเข้ามาข้ามตึกอะไรแบบนี้ไหมฮะ
เคยได้ยินแต่ไม่รู้ว่าด่าใคร เก้าปี เสร็จแล้วเขาก็ดีมั่งไม่ดีบ้าง
เขาโกรธเราเราไม่โกรธเขาอยู่เดี๋ยวเขาก็มาดีเอง
แต่เราก็ดีไปตลอดไม่ว่ากัน
เขาทำขนมขายก็มีฝีมืออร่อยมากเลย
ช่วยเขาขายทุกอย่าง ก็เขาอยู่เขาก็ไม่ส่ง

ทีนี้นางสาวมราผู้เสียหายเนี่ยนะคะ
เขาก็บอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหาอะไรกันมาก่อนเลยนะ
กับเจ๊บุตรที่เขาขายกาแฟอยู่ในบ้านหลังนี้อยู่ในตึกแถวหลังนี้

ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเจ๊บุตรถึงมาก่อเหตุแบบนี้
แต่ว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยค่ะนายสมบัติที่เป็นเจ้าของเก่า
แล้วก็เป็นอดีตสามีของเจ๊บุตรเนี่ยนะ
ก็ติดต่อไปนะคะแสดงความรับผิดชอบด้วย
บอกว่าจะออกค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมให้ทั้งหมด
แต่เธอบอกว่านายสมบัติเป็นคนนิสัยดีมาก
แล้วนายสมบัติก็ไม่ได้เป็นคนก่อเหตุ
สิ่งที่ต้องการตอนนี้ก็คืออยากจะให้คนก่อเหตุเนี่ย
นางสมนึกหรือเจ๊บุตรคนนี้
ออกมาแสดงความรับผิดชอบและชดใช้ค่าเสียหาย

ก็เรียกตัวนางมาราผู้เสียหายเนี่ยนะคะ

แล้วก็จะเร่งติดตามตัวคนก่อเหตุ
ภายในสิ้นเดือนนี้บอกว่าน่าจะได้ตัว

แล้วก็จะต้องมารับผิดชอบกับความเสียหายที่เกิดขึ้น
ชดใช้เป็นเงินหรืออะไรก็ตามให้มาตกลงกันก่อน
ถ้าตกลงกันไม่ได้จะเอาผิดยังไงก็ว่ากันต่อไป
ก็ดูแล้วคดีก็ไม่มีอะไรซับซ้อน
ใช่ไหมครับเพราะว่าเจ๊บุตรที่เป็นคนที่เปิดร้านกาแฟอยู่
ความจริงแล้วก็คือผู้พักอาศัยเจ้าของเก่าก็ขายให้เจ้าของใหม่แล้ว
แต่ว่าคุณทำแบบนี้ก็ถือว่าไปทำลายทรัพย์สินเขานะครับ